ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ
กับการตอบคำถามของครอบครัวตะเลิศจากจังหวัดนนทบุรี
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้มากน้อยเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โรงพยาบาลทหารผ่านศึกอยู่เขตอะไร

คุณตาเลิศเลือกตอบตัวเลือกที่สามเขตพญาไทย
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

ค่ะ
โอ้ย

ที่อยู่ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกคือ
ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงสามเสนใน
เขตพญาไทยกรุงเทพมหานคร
แถมรหัสปรายศนีย์ให้ด้วยนะครับ

ครอบครัวของคุณตาเลิศจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ตอนนี้ตอบถูกหนึ่งข้อคว้าทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ถึงจะได้ทุนไปต่อชีวิตวันนี้หนึ่งล้านบาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รหัสปรายศนีย์ของโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์คือเลขใด

น้องวาเลือกตอบตัวเลือกที่

ที่อยู่ของโรงเรียนนี้ก็คือ

ถนนพัฒนาการแขวงสวนหลวง

เพราะฉะนั้นครอบครัวของ
ตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
ข้อนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
จะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำถามเรื่องนี้
และคำตอบเรื่องนี้นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องดารานักแสดง

ละครเรื่องใดที่สันติสุขพรมศิริไม่ได้รับบทเป็นพ่อ

โต๊ะเลือกตอบตัวเลือกที่สามบ่วงรักกามเทพ

ที่พี่หนุ่มสันติศุกร์ไม่ได้รับบทเป็นพ่อนะครับ

คุณหนุ่มสันติสุขพรมศิรินะครับ รับบทเป็นนายพลเซกอง

ใจเสียนะในข้อสุดท้ายที่เหลือครับยังสามารถลุ้นเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับข้อสุดท้ายข้อนี้ครับ ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่อง
รถประจำทาง และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
รถเมล์สายใดที่ผ่านศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ตัวที่สี่ครับ
ลุงบังเลือกตอบตัวเลือกที่สี่สายเก้าเจ็ด
ซึ่งเป็นคำตอบที่ หนึ่งแสนบาทจะได้หรือไม่ได้
ขึ้นอยู่กับข้อนี้ครับ ที่

สายหนึ่งสามสี่นี่นะครับบางบัวทองถึงหมอชิดใหม่นะครับ
ผ่านสารกลางจังหวัดนนท์ด้วยนะครับ ผมเชื่อครับว่า

สักวันหนึ่งต้องมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต
คุณผู้ชมครับครอบครัวของคุณตา
เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ให้ทุกท่านได้พิจารณาว่า
ครอบครัวของคุณตาคุณตาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย
แม้กระทั่งวัยที่ท่านต้องพักผ่อนแล้ว
แต่ลมหายใจของท่านก็ยังเป็นห่วงลูกหลาน
เพราะฉะนั้นมาช่วยกันต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของคุณตา
ผมขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีไว้ด้านล่างนี้นะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่เห็นใจคุณตาและคุณยาย
เผื่อหลายคนที่ช่วยมาแล้ว
ครอบครัวครับที่มาในรายการของเรา
แกจะได้ไปทำมาหากินได้ต่อลมหายใจต่ออาชีพได้เนอะตาเนอะ นะจ๊ะ ครับ

ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกชีวิตในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับจำครอบครัวของน้องน้ำขิงจากจังหวัดตรังได้ไหมฮะ
ตอนนี้ครอบครัวนี้เป็นอิสระจากการเป็นหนี้แล้วครับ
เพราะได้นำเงินไปใช้หนี้ทกศทั้งหมด

จ่ายค่าไฟแนนซ์รถที่กู้ยืมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และที่สำคัญครอบครัวก็ได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
เพราะตอนนั้นน้องน้ำขิงร้องไห้มากเวลาที่คุณพ่อจะก้าวขาออกจากบ้าน

ตอนนี้พ่อไม่ต้องไปทำงานไกลได้มาอยู่ใกล้กันนะฮะ
พ่อของน้องน้ำขิงตัดสินใจกลับมาหางานทำที่แถวบ้านแล้ว
เพื่อที่จะได้ดูแลครอบครัวได้อย่างใกล้ชิดครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของน้องน้ำขิงด้วยนะครับ
และที่มากไปกว่านั้นต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ช่วยกันต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับทุกครอบครัวที่มีชีวิตที่ดีขึ้นและสวยงามยิ่งขึ้นขอขอบพระคุณจากใจจริงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook เกมต่อชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิตวันนี้สวัสดีครับ
จะเอาเงินหนึ่งหมื่นบาท ไปซ่อมพื้นบ้านให้ลูกสาว
แล้วเหลือนอกนั้นจะจ่ายค่าเช่าบ้านที่อยู่อาศัย